แต่ว่าเราจะดูเรื่องของตัวเลขสถิติรวมถึง
พอมีความสุขแล้วก็ต้องหาอะไรทำกันหน่อยนะครับ

ผมเชื่อว่าแฟนหลายคนทำออกมาเพราะมีความสุขนี่แหละ

แล้วก็มาโดนตีเสมอจากอารีมับคูด
ก่อนที่ เอกฤทธิปัญญานะครับ
ที่คุณเกือกชัยบอกว่าอย่างนี้ต้องไปแจ้งเกิดที่อำเภออีกรอบหนึ่งเลยนะ

เนี่ยประตูแรกในนามทีมชาติชุดใหญ่ของเขานะครับ ครับ
ยิงเกมสำคัญมาทีมเก็บสามแต้มแล้วก็
ต้องยอมรับเป็นเกมที่เขาเล่นได้โดดเด่นนะ
แต่ว่าเราก็หนักไปยังเสมอแล้วก็ชนะครั้งหลังสุดเนี่ย

คุณวรปัตรเกมเมื่อวานนี้หลายๆคนพูดถึงตัวรุกสามตัวบน

ก็คือสุปโชคเอกณิตและศาสลักษณ์ที่ลงมาในช่วงแรก
ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม
คือสามคนนี้เด่นในเกมลุกแล้วก็เกมรับที่วิ่งไล่ตลอดทั้งเกม
ก็วัดใจอากิระนิชิโนนะครับ
ประเด็นตรงนี้ตรงที่ว่ามุ้ยเนี่ยอยู่ต่ออยู่แล้ว
ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถ้าไม่เจ็บนะ
เพราะว่ามีโปรแกรมเจอมาเลเซียกับเวียดนาม
แล้วตัวสุประโชคเองก็เล่นได้เหมือนกัน
ทางขวาศาสลักเนี่ยอายุเกินไปแล้วเกินนิดเดียวก็เล่นไม่ได้
ผมเลยอยากจะถามว่านิชิโนจะแบ่งชุดยังไง
แล้วก็บินกลับมาช่วยอันนี้ก็เป็นแผนหนึ่ง
เพราะว่าหลายคนถ้าเกิดได้เจกลับมาได้นิวทิศิพันธ์กลับมา

แล้วดูครับทีมที่ไม่มีนิวทิธิพันธ์กับเจชนะทิพ

แต่ว่าช่วงครึ่งหลังเนี่ยเราผ่อนหลังจากขึ้นนำสอง
โอ้มีมากถึง สิบแปด ครั้ง แล้วก็มี สาม ครั้งที่เข้ากรอบโดย
ในสามเนี่ยถือว่าเป็นประตูก็คือได้สองประตูจากการยิงเข้ากรอบสามครั้ง
ใช่ครับ ไปดูทางฝั่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตนะครับมีโอกาสยิง หก ครั้งเข้ากรอบครั้งเดียว
เมื่อวานถึงแม้ว่าดูแล้วพวกเขาเล่นไม่ดีแต่ผมขอย้ำว่าเขายังอันตรายอยู่นะครับ
ใช่ครับก็มันเป็นบทเรียนนะครับที่ทำให้เรารู้ว่าเสียตอนนี้ดีกว่าไปเสียในเกมหลังจากนี้
แล้วก็ยิ่งโดนในช่วงครึ่งแรกแล้วจบเลยทำให้อากิระนิชิโนเนี่ยไปเน้นลูกทีมว่าคุณจะเสียลูกแบบนี้ไม่ได้
แล้วมันก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลยเห็นไหม มันก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลยนะครับดีแล้วครับมาโดนตอนนี้แล้วเรากลับมาชนะได้
ที่เหลือก็ทำหมดแล้วนะครับยิงนำแล้วชนะ เสมอแบบไม่มีสกอร์ ยิงนำโดนตีเสมอแล้วแซงชนะเหลืออีกสถานการณ์เดียว
ที่นิชิโนบอกว่าต้องเจอแล้วผ่านมาให้ได้
ยังมีอีกหลายบทพิสูจน์ที่ต้องว่ากันต่อนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้สถิติในการเซฟของศิวลักษณ์ถือว่าน้อยมากเลยนะ
เหตุผลหนึ่งก็เพราะว่าต้องชมทั้งมิดฟิล
แล้วก็แดนหลังที่เล่นได้ดีคือมันสอดประสานในการเพรสซิ่ง
คือไทยบุกทำเกมขึ้นไป ส่วนทางในแดนของไทยเนี่ย ใช่ครับ
แต่เกมนี้ก็วัดกันที่แดนกลางเลยครับ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอลส่วนใหญ่จะอยู่ตรงนั้นนะครับ ครับ
จังหวะที่พูดถึงกันหน่อยในเกมกลับมาดูรายละเอียดกันบ้าง
ทักษะเฉพาะตัวของนักเตะหลายคนดูลูกดึงของธีรทรครับ
ดึงจนล้มกี้ล้มหงายแต่ว่าจริงๆอะส่วนหนึ่งมันมาจากในช่วงครึ่งหลังเนี่ย
ฝนโปรยลงมา มันก็มีสนามที่ลื่นอะเป็นปัจจัยสำคัญด้วย
ช่วงท้ายเกมนะ แข้งขาเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วอ่อน แรง ครับ
แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเขาต้องไปหาบอลส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ค่อยไล่
และอย่างหนึ่งคือลีกเขาเนี่ยเพิ่งเตะไปสามเกมเองเพิ่งเปิดระดูการใหม่
ใช่เป็นลักษณะแบบนั้นเลยนะครับ
แต่แน่นอนล่ะ พอไปดูในโซเชียลของเขา เขาก็ติดตามตลอดนะครับ
ตั้งแต่ก่อนลงสนามก็มีการประกาศรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงก็โพสต์เอาไว้ในนั้น
ยิงได้แล้วสุดยอดชโยชโยก็คือตอนที่ธีรศิลป์ขึ้นนำหนึ่งศูนย์
มีช่วงที่เน็ตไม่ดีนะครับไม่รู้ว่าไม่ได้จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะฮะ
แล้วก็ตอนที่นำสองหนึ่งนี่บอกเลยไอ้หนังสือยิงสุด
หนังสือนี่ก็คงหมายถึงเอกณิตชื่อเล่นเขาคือชื่อบุ๊ก ถูกต้องครับ
ก็คือไม่ได้ยืดขนาดนี้หรอกนะครับแต่ว่าก็เอามาเล่นกับมุกหลวงปู่เข็มซึ่งหายไปสักพักแล้ว
โอ้โหดูสิครับนี่อิทธิฤทธปฏิหารเลยนะครับ
แยกร่างได้นะครับ กลาย เป็นเสื้อแข่งทีมชาติไทยหลายคนนะโอ้โหถ้ามันยืดขนาดนี้เนี่ยคุณภาพมันจะขนาดไหนเนี่ยโอ้สุดยอด
บางคนก็บอกว่าดูแล้วทำใจไม่ได้เห็นหัวไหล่ของเอกนิตแล้วรู้สึกหิวขึ้นมาทันทีเลยนะครับ
อยากจะแง่มกัดเข้าไปสักทีว่างั้นเถอะ ทำไม อย่างนี้หลุยส์โซเรสเห็นไม่ได้นะ
เอาจอมกัดหัวไหล่ไงหลุยโซเลสอะ อยากจะฝากรอยฟันเอาไว้ว่างั้นเถอะเอ้า
อีกหนึ่งสีสันในโลกโซเชียลนะครับดูดิฮะ ตอนนี้ โอ้โหนี่ผมชอบมากเลย
ตอนนี้ไอ้ร้านน้ำแข็งที่นี่ทำน้ำแข็งไม่ทันแล้วนะครับ
พูดให้เขาหน่อยเพราะว่าเห็นได้ไงเนี่ยคือไม่น่ามีชื่อหลังแล้ว
น้ำแข็งรุ่งฤดีนะครับอันนี้ไม่ใช่กิจการของครอบครัวผมนะครับ
แต่ว่าพอดีเห็นแล้วเนี่ยมันแปลกตาดีคือปกติแล้วจะไม่ค่อยเห็นถังน้ำแข็งอยู่ด้านหลัง
แล้วกล้องเนี่ยจำเป็นต้องจับไหมถามว่าจำเป็นไหมต้องจับครับเพราะว่ามันอยู่ตรงเบิร์ดปามาไว้ไง
มันไม่จับก็ไม่ได้ไงแล้วถ้าจับให้แคบกว่านี้เนี่ย มันก็ไม่ได้ มุมมันได้พอดีนะครับ
เรียนให้ทราบนะตอนนี้ ออเดอร์เยอะมากเลยนะทำน้ำแข็งไม่ทันแล้ว
ก็ใช่ดิบอกว่าบอกว่ามีมีไซส์ถังเล็กกว่านี้ได้ไหมจะได้เห็นชัด
มีเบอร์โทรศัพท์ยังขึ้นไม่ครบนะครับถ้าขึ้นครบเนี่ยเดี๋ยวรบกวนเก็บค่าโฆษณาเพิ่มเติมด้วยนะครับ
เดี๋ยวแมชหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับเกมในบ้านของทีมไทย
เขาเองก็กล่าวนะว่าดีใจเหลือเกินที่สามารถทำประตูได้แล้วต้องบอกเลยนะว่าตัวเขามาติดทีมชาติชุดใหญ่มาแบบไวเกินคาด
อายุอนาเนี่ยเท่าไหร่สิบเก้าปีเองนะ
ก็เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาเนี่ยเขาจะอายุ ยี่สิบ ปีเต็ม อืม
ทีนี้แหละครับสองเกมที่เหลือตัวเขาเองก็บอกว่าที่ต้องบุกไปเยือนมาเลเซียและเวียดนามต้องมุ่งมั่นต่อไปนะเพื่อพัฒนาฝีเท้าของตัวเองครับ
แล้วรวมกับเกมอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องเสมอได้ ศูนย์จุดแปด คะแนนนะครับรวมแล้วเนี่ยเอากลมๆเลยจากเดิม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน
ไทยจะได้เพิ่มเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คะแนน แล้วทีมไทยเนี่ยก็จะขยับนะครับมาอยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยเก้า ของโลกจาก หนึ่งร้อยสิบสี่ เดิม ครับ
แล้วก็จะเป็นอันดับที่ยี่สิบเอเชียส่วนเวียดนามเนี่ยนะครับเก็บจะชนะเหมือนกันนะครับก็จะขยับขึ้นประมาณสัก สามถึงสี่ อันดับครับเวียดนาม
เกมนัดต่อไปครับนัดที่ สี่ ของทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนมาเลเซียที่สนามบุกิจจาริวในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
แล้วต่อด้วย สิบเก้า พฤศจิกายนไทยจะบุกไปเยือนเวียดนามที่สนามมินิกสเตเดียม
นี่คือสองเกมที่สำคัญในการเล่นเป็นทีมเยือนแบบติดกันนะครับ
ก็ตามรุ้นตามเชียร์กันต่อเนื่องแล้วฮะ
สำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยตอนนี้สถานการณ์ก็ถือว่าดีมากนะครับเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม